วันนี้มามอบความสุข เป็นไงบ้างคะ ได้ครับผม ก็โอ้ยัง
มาณหนึ่งแต่ไม่คิดว่ามัน พอเห็นแฟนคลับ ไอจีแล้วเราเป็นไงบ้างครับตกใจไหมครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ตอนที่
ถือว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับแบบว่าศิลปินไทยเลย

เบอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเกียรตินะครับ

อืม ในความประกวดหลายๆคนเลยแหละมาจะตามเลยน้อง ครับก็
อยู่แล้วว่ามาตั้งแต่บ่ายมานั่งรอกันอยู่ข้างนอกข้างห้างก็ไม่มี ก็ ก็รู้ว่าเขาตั้งใจมาเจอเราวันนี้ก็
วันนี้ก็เลยมอบความสุขร้องเพลงให้เขาอะครับ
มีแน่นอนครับเร็วๆนี้แต่ว่ายังระบุวันไม่ได้นะครับอาจจะ

มีเซอร์ไพรส์มีอะไรกับแฟนคลับ มีแน่นอนครับถ้าเกิดเป็น
แล้วก็เป็นการเรียกว่าอะไรรอบ สิบสอง ปี เสี่ยงโชคที่ได้ เอ่อได้ อืม
กลับมา ร้องเพลงให้คนฟังแล้วมีคนสนใจมากขนาดนี้ก็ ต้องเป็น
เหมือนเป๊กผลิตโชคเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยกันเลยไหมคะ?
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะ ถึงขนาดนี้เลยครับ อะ อืม ใช่ไหม
เพลง อืม ใช่ครับ คือเมื่อปีที่แล้ว ยังเดินปลิวๆตัวปลิว ตอนนี้ก็ อ่า

อยู่แล้วนะครับสมัยก่อนก็เอ่อ
ปล่อยเพลงไปนะครับ ชื่อเพลงว่าอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นก็ค่อนข้างเปลี่ยน
อืมคือเราคนดูแบบไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ อืม
แต่พอมาปีนี้ก็ กลับมาขึ้นชาร์ตที่หนึ่งใน

เป็นความฝัน ก็ เป็นเรื่องจริง อ่า เห็นว่างานแบบว่าโทรเข้ามาจองเราแบบเยอะมากจน
เหมือนตอนนี้แบบว่าไม่มีเวลาแล้วจริง ไหมคะใช่ ครับ ก็ผมจะมีเบอร์
จัดการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็จะ
โทรไปตอนนี้รู้สึกว่าคนนั้น แบบ เออเออแล้วอะ เออ

ก็ เหมือนกับว่า แน่นม
เรารับ ส่วนมากจะเป็น

ถามถึงแบบกระแสดราม่านิดนึง
ที่แบบพอรายการออกไปตอนแรกคนก็ชื่นชอบเรา
แต่พอเปิดหน้ามาก็มีดราม่าเรื่องแบบเรื่องพูดไม่ชัดเรื่องอะไร อย่างเงี้ย อืม เสียงไม่ชัดบ้างพูด ไม่ชัดบ้าง
จริงนะครับสารภาพว่าไม่ได้ตามอ่านนะครับเพราะ เป็นคนที่ไม่ไม่เคยอ่านข่าว อะไรแบบอา อะฮะ
เลยนะครับ คือจะอ่านที่แบบทำ
ให้ตัวเอง happy ถ้าเกิดเป็นข่าวแบบเนี้ย อ่า

ก็ไม่รู้จะปฏิเสธไง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อืม มันดราม่าเหมือนประมาณว่าก่อนหน้านี้เราพูดชัดเราอยู่ไทยตลอดพอเราไปเรียนแค่แป๊บเดียวกลับมาเรากลายเป็นแบบพูดไม่ชัดจริตใช่ ไหมครับ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย อ่าอืม ก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับก็ยอมรับก็ได้ ไม่

แต่พอเราถอดมากับคนแบบมาว่าเราอย่างเงี้ย
ไม่ดูที่แบบเสียงร้องหรือคุณภาพ อืม อืม อืม ก็ตอบตามตาม เหมือนเดิมนะครับว่า ไม่น้อยเพราะไม่ได้อ่านครับ ไม่ได้ไม่ได้รู้
เรื่องเลยครับว่าจริงๆเขาด่าเราแรงเลเวลไหนอะ อ่า แบบจะแบบ พูดให้ชัดกว่านี้หรือยังไงแบบว่าเราจะเป็นที่จะเป็นแบบนี้ ก็ผมว่าผมพูดชัดนะครับ พูดปฏิปักษ์เนี่ย ก็ก็พูดได้

ใจ คนไทยหลายคนบอกว่า

พยายามพูดให้ ชัดขึ้นแล้วกันนะครับ อืมแต่พอแบบหลังดราม่าก็มีแบบพวกแฟนคลับเข้ามาแบบรักเรามาแบบปก

นัก อืม ก็

Return ที่เขาตอบ รับ เฉพาะ เหมือนกับว่าสิบปีที่เขาแบบ เขาหายไปใช่ไหม ตอนนี้เขา return กลับมาให้เราแบบเต็มอิ่มแน่น แฟน ค่ะ ใช่อืม อืม อืม ไม่ไม่ทานอืม ตอนนี้มีสามรอบแล้ว เต็มแล้วครับ อืม อยาก

นะครับรายการ The Masked Singer นะครับ คุณ ปัญญา ว่างนะคะ

ท่าไหร่คะ คำถามที่เท่าไหร่คะ จ้างไม่แพงค่ะ
ที่แบบเอ่อช่วยทำให้ ช่วย อ่า
อยากจะอยากจะขอบคุณอะไรกับโบบ้างคะ น่ารักจิงโจ้มาก
มากแล้วก็คิดว่าหน้ากาก Avenger คงจะเป็นของเล่นที่ผมรักมากที่สุด

จะมีทำโปรเจกต์อะไรร่วมกับแบบทางนู้นไหมคะกับรายการอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าดังแจ้งเกิดขึ้นมาอีกครั้ง
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันนะครับแต่ถ้ามีเดี๋ยวจะมาแจ้ง อืม โอเคค่ะ ตอนนี้กลับมาเต็มตัวอีกแล้วไหมคะ ก็
ตอนนี้นะครับเริ่มเข้าไปคุยกับ

จริงๆเป๊กมี

เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ plan ชีวิตว่าจะเป็นนักข่าวใช่ไหมก็เลย

ก็คือเรื่องเรียนพักไปก่อน เบรกไป เรื่องเรียนก็ต้องเบรก ไปก่อน
พอที่มันก็ยังมีออกมาต่อเนื่อง
มันมันถึงขั้นขนาดชินแล้ว

สิบปีแล้วใช่ไหมก็
เราซีเรียสไหมหรือว่าเรายังแบบจะคิด ไปทำ ต่อหรือว่าจะหยุด แค่นี้ ไม่ ซีเรียสครับเพราะ ว่า เอ่อ
ไม่ดูไม่ดีเราก็อยากจะทำ อืม อืม

ไม่ได้ปฏิเสธนะครับยอมรับ เลิศค่ะ